ถ้าจะถามว่าคนที่น่าจะมีความสุขที่สุดในวันนี้เนี่ยจะคือใคร
ผมว่านอกจากคุณเศรษฐาหนึ่งในนั้นต้องคือคุณอุ้งอิงแพทองทาน
ใช่ไหมเพราะว่าเพื่อไทยที่เธอเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
แล้วก็เดินหน้าหาเสียงมาสุดท้ายเนี่ยวันนี้ก็มาถึงวันที่พักเพื่อไทยได้เป็นนายกนะ
ได้เป็นรัฐบาลด้วย ได้เป็นแกนนำรัฐบาลนะ ได้ตำแหน่งนายก ใช่ไหม ใช่ค่ะ
และคุณพ่อเดินทางกลับประเทศซึ่งเธอก็พยายามบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันนะ
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวพันกันเพียงจังหวะบังเอิญมันวันเดียวกัน นะ บังเอิญเนาะ
วันนี้เนี่ยถ้านับตั้งแต่รัฐประหารปีสองห้าสี่เก้านะ ค่ะ
จะสิบเจ็ดปีแต่คุณทักษิณเคยกลับมารอบนึงตอนปีห้าหนึ่งใช่ค่ะ
เข้ามาไม่กี่เดือนแล้วก็ออกไปนะฮะถ้านับนี่ก็สิบห้าปีค่ะ
ใช่ไหมฮะภาพกราบแผ่นดินตรงนี้เนี่ยยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าห้า
วันนั้นภาพนี้อยู่ที่หน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ใช่ค่ะ นี่ที่สุวรรณภูมิ นะฮะ
ไปสี่เก้าคุณทักษิณตอนนั้นออกไปประชุมที่ต่างประเทศ
แล้วก็ถูกบิ๊กบังคอมช พลเอกสนธิบุญรัตน์กลิน รัฐประหาร
ก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยค่ะถูกตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
เรื่องของคดีต่างโดยคอตศใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วมาเลือกตั้งเมื่อปีห้าศูนย์พรรคพลังประชาพลังประชาชน
หลังจากไทยรักไทยถูกยุบมาเป็นพลังประชาชน
ชนะการเลือกตั้ง คุณสมัครสุนทรเวชได้เป็นนายก อืม ค่ะ
คุณทักษิณตัดสินใจบอกขอกลับมาสู้คดี ใช่ค่ะ
นี่แล้วก็กลับมานี่แหละยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้า
ก็เกิดเป็นภาพนี้ขึ้น ก็คดีก็เดินไป ค่ะ
จนกระทั่งสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ใกล้ถึงวันตัดสิน คุณทักษิณช่วงกรกฎานะ ค่ะ
ปีห้าหนึ่งนั่นแหละ ขออนุญาตศาลออกไปดูโอลิมปิกที่ปักกิ่งของจีน

มีเวลาออกไปแล้วเดี๋ยวจะกลับมาแต่สุดท้ายไม่ได้กลับมาอีกเลย

จนกระทั่งผ่านมาถึงวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับพร้อมกับคดีที่เป็นที่สิ้นสุดและสารพิพากษาตัดสินจำคุกไปแล้ว

แต่มีนับซ้อนกันด้วยก็เลยติดรวมแปดปี

นี่ฮะวันนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณทักษิณกลับมาจริงๆ
มาค่ะหักปากกา คุณชูวิทย์
คือหลายคนบอกไม่เชื่อตราบใดที่ไม่เห็นคุณทักษิณเหยียบแผ่นดินประเทศไทย

มาให้เห็นเป็นตัวเป็นได้พูดคุยบกมือทักทายแฟนคลับแกนนำเพื่อไทยด้วย
ตอนเห็นคลิปขึ้นเครื่องจากสิงคโปร์บางคนยังบอกไม่เชื่อ
เลย บินไปที่อื่นหรือเปล่าบางคนยังแซวอยู่เลยนะ

ค่ะพี่คะขอเสานิดนึง
นี่คืออีกหนึ่งนาที
ประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับ
คุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ออกมาปรากฏตัวบนผืนแผ่นดินไทย

ในรอบเกือบยี่สิบปีนะครับ
ก็มีครอบครัวนะฮะที่เข้าไปต้อนรับ
ตั้งแต่ด้านในก่อนจะออกมาที่หน้าอาคารผู้โดยสาร
เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีวันนี้นะฮะ
ก็อยู่ในพื้นที่ของท่ากัศยานดอนเมืองนะครับ

ถือว่าดูแข็งแรงนะคะสำหรับคนอายุเจ็ดสิบสี่เนี่ยเห็นไหม

ยิ้มแย้มมีความสุขแหละได้กลับบ้าน
ยังไงก็ต้องมีความสุขแน่อยู่แล้วเนี่ยค่ะ

เดินดูแข็งแรงมั่นคงมากเลยเนี่ยเห็นไหม
แต่ไปตรวจร่างกายแล้วโรคเยอะอยู่เหมือนกันนะ
บอกโรคเยอะมากเยอะจนงงเลยอะค่ะ
นี่คือสิ่งที่คุณทักษิณได้ทำเป็นสิ่งแรกนะฮะ
ตอนที่ออกมาด้านนอกนะครับท่านผู้ชมครับ
เข้าไปถวายบังคมที่หน้าพระบรมชายลักษณ์ของในหลวงราชการที่สิบนะฮะ

แล้วก็ได้กราบต่อหน้าพระบรมชายารักษ์
บอกว่า สิบห้า ปีก่อนกราบแผ่นดิน

ก่อนหน้านี้นะครับคุณทักษิณออกเดินทางจากสิงคโปร์ด้วยเครื่องบินส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
มาถึงสนามบินดอนเมืองในกรุงเทพของประเทศไทยเนี่ยเวลาเก้านาฬิกานะฮะ

ก่อนจะออกมาด้านหน้าในเวลาเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ
ผ่านขั้นตอนของตรวจคนเข้าเมืองตมต่างๆนะครับด้านนอกก็มีบรรดาสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับมีนักการเมือง หรือคุณวราวุฒิศิลปะอาชาจากชาติไทยพัฒนาก็ไปต้อนรับนะ

มีบรรดากลุ่มคนเสื้อแดงนะครับ หรือว่าครอบครัวที่มาให้กำลังใจกันคุณทักษิณก็เข้าไปจับไม้จับมือตรงนี้นะฮะ

ก็เป็นจังหวะทักทายนี่แต่ว่าเห็นไหมตำรวจเขาก็บอกว่าเออไม่ได้นะ
เพราะว่าก็ในฐานะนักโทษหนีคดีนั่นแหละ ใช่ค่ะ

มาก็ต้องมีขบวนการขั้นตอนในการที่จะต้องพาไปสารแล้วก็ไปคุมขังในเรือนจำอีก

แต่ใบหน้าสีหน้าก็ดูยิ้มแย้มนะครับมีความสุขนะครับ

คุณพานทองแท้นะคุณโอ๊คพานทองแท้ลูกชายนะครับ

มาพร้อมกันนะฮะมารับคุณพ่อลูกทั้งสามคน พร้อมกับ ลูกเขยลูกสะพ้าย

เจ็ดค่ะคุณคุณโอ๊คสองใช่ไหมคุณอิ๊งสองแล้วก็ของคุณเอมเนี่ยสาม
เดี๋ยวดูช่วงที่มายกมือไหว้ขอบคุณประชาชนหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
นายกไอ้นวงจัง

ก่อนที่คุณทักษิณจะกลับเข้าไปในอาคารนะครับก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ช่วงที่เข้าไปจับมือกับ นี่ฮะกลุ่มที่มารออยู่ตรงด้านหน้าเนี่ยนะฮะ
ก็จะเป็น บรรดาแกนนำแล้วก็สอสอของพรรคเพื่อไทยนะฮะ

คุณภูมิธรรมเวชยชัยคุณประเสริฐจันทรวงทองคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ

รวมทั้งคุณวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
คุณวราวุฒิบอกว่าคุณทักษิณเองก็รู้จักแล้วก็ทำงานร่วมกับคุณพ่อคือคุณบรรหารศิลปอาชา

ทักษิณนะคะ มาเป็นเวลานาน
คุณท็อปวราวุฒินี่บอกว่าถ้าคุณพ่อบรรหารยังอยู่ก็เชื่อว่าวันนี้ก็ต้องมา มารับคุณทักษิณ

คุณทักษิณก็ปรากฏตัวอยู่ด้านหน้าอาคารเมื่อสักครู่นี้สามนาทีนะครับ
ก่อนจะกลับเข้าไปด้านในนะฮะ

ลูกหลานนะฮะ
เพื่อรอขั้นตอนการไปสารไปฟังคำพิพากษาต่าง

เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะที่ คุณตายสิริวัลผู้สื่อข่าวของเราไปสัมภาษณ์คุณวราวุฒินะ

ผมคิดว่า ความสัมพันธ์ของของครอบครัวศิลปอาชากับชินวัตรนั้นเนี่ยมันมีมาหลายสิบปีมากแล้ว

ไม่ได้เจอคุณทักษิณหลายปีพอมาเจอตัวเป็นๆข้างหน้า
เมื่อสักครู่นี้แบบท่านยังเหมือนเดิมไหมคะ?

จากนี้ไปเนี่ยอยากจะให้การทำงานของประเทศไทยมันไปในแถวในทางแนวไหนนะคะพี่ท็อปเพราะว่า ผมคิดว่าวันนี้พอมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเสร็จนะครับก็คงจะมีการ
จัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ในเร็ววันแล้วก็เชื่อมั่นว่ารัฐบาลที่กำลังจะเข้ามาทำงานนี้
จะสามารถนำพาให้ประเทศไทยนะครับรอดพ้นจากปัญหาต่างๆ
แล้วก็ทำให้ความรุ่งเรืองกลับมาสู่แผ่นดินไทยเราได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้นะครับระหว่างที่กลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงนะฮะ
มารอต้อนรับคุณทักษิณเนี่ยบรรยากาศในพื้นที่สนามบินดอนเมือง

คือบางคนนี่มาจากต่างจังหวัดตั้งแต่เมื่อคืนนะ

นี่ฮะแล้วจะชัวร์หรือไม่ชัวร์จะมาหรือไม่มาจริงหรือไม่จริง
คุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย วิดีโอคอลมาหามาทักทายก่อนเลยนะ

เพราะคุณยิ่งลักษณ์เองก็มาส่งพี่ชายคือคุณทักษิณเนี่ยขึ้นเครื่องที่สิงคโปร์

ขณะที่กลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงต่างพากันดีใจนะฮะในช่วงที่คุณทักษิณเนี่ย
ออกจากประตูสนามบินออกมานะฮะ
ที่มาก้มกราบพระบรมชายาลักษณ์นะครับ
แล้วก็พากันส่งเสียงตะโกนเรารักทักษิณ บางคนนี่ร้องไห้ก็มีนะฮะ
บางคนบอกถึงจะมองไม่เห็นเพราะอยู่ไกลแต่ชมผ่านทางสื่อมวลชน
ผ่านทางไทยรัฐทีวีไทยรัฐออนไลน์ยูทูปหรือว่าช่องทางออนไลน์ต่าง
เห็นขบวนรถผ่านเขาบอกเขาก็ดีใจแล้ว
ค่ะ ทีนี้แน่นอนล่ะว่าแฟนคลับคุณทักษิณที่เขาเฝ้ารอคอยกันมา
บางคนเขารอมา สิบห้า ปีจริงๆนะพี่อุ๋ย รอวันที่คุณทักษิณจะกลับมา
เขามาตีรถกันมาจากแต่ละพื้นที่มารอรับคุณทักษิณ
จริงก็บอกว่าระยะเวลาที่คุณทักษิณเดินออกมาได้ทักทายกลุ่มคนที่มารอรับ
เนี่ยสามนาทีใช่ไหมคะแต่เป็นสามนาทีที่โอ้โหเขาบอกว่าแฟนคลับเนี่ย
ตื้นตันใจมากลองไปดูบรรยากาศกันหน่อย
นี่ค่ะบางคนก็เอารูปที่เคยถ่ายด้วยกันมาสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นกลุ่มคนเสื้อแดงจาก หลากหลายจังหวัดเลยที่มารอต้อนรับการกลับเมืองไทยของคุณทักษิณนะคะ
อย่างที่บอกว่าทันทีที่เครื่องลงจอดปุ๊บเนี่ยแกนนำประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงเพื่อบอกความเคลื่อนไหวตลอดเลยบอก
เอ้าพูดกันเรารักทักษิณยินดีต้อนรับกลับบ้านทักษิณสู้
เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยดีใจแล้วก็ปลื้มใจบางคนน้ำตาไหลเลยนะคะ
ในขณะที่รถเครื่องขยายเสียงก็มีการเปิดเพลงปลุกใจด้วยนะ
ขอต้อนรับ นายกทักษิณกลับบ้านคือเขาใช้คำนี้ในการเรียกคุณทักษิณนะ

แล้วไปรวมตัวกันที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครถนนงามวงวาน
เพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยหลังจากที่จากดอนเมืองเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ศาลแล้วก็ไปที่เรือนจำถูกไหมคะ
ซึ่งสถานการณ์ทั้งวันถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
กลุ่มคนเสื้อแดงบางส่วนเข้ามากันตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
มีกลุ่มนึงกลุ่มนี้นี่ขอดูหน่อยกลุ่มนี้เขาบอกเขามากันรถรถบัตรนะคะ
มาด้วยรถบัสรถตู้มาถึงปั๊มน้ำมันปตทสาขาวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนตีสามนู้นนะคะ
คือส่วนใหญ่เขามากันจากอีสานตอนล่างแล้วมานัดรวมตัวกันที่นี่นี่เห็นไหมขนกันมาเลย
จากนั้นก็เริ่มทยอยเดินทางไปที่ดอนเมืองตอนตีห้านะคะ ที่ประตูสี่ไปสมทบกับกลุ่มคนเสื้อแดงภาคเหนือโซนกรุงเทพมหานครกลุ่มอื่นๆ
แล้วก็มีการปราศัยเล่นดนตรีอย่างสนุกสนานครึกครื้นเลยล่ะค่ะ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกเรื่องจราจรและความปลอดภัยกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว นี่เห็นไหม
คุณพ่อและพวกเราซาบซึ้งมาก และคุณพ่อฝากขออภัยที่ไม่ได้ไปเดินทักทายพี่น้องประชาชนใกล้ๆนะคะ เพราะจะลำบากต่อการจัดการเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ค่ะ
แล้วคุณอุ้งอิงก็ยังมีการแชร์คลิป ติ๊กต็อก จากผู้ใช้คนหนึ่งเป็นภาพผู้หญิงคนนึงอะค่ะ
แกก็อายุเยอะแล้วล่ะเนี่ยค่ะ ร้องไห้ปนรอยยิ้มอยู่บนเตียงนอน
ในคลิปบอกดูข่าวทักษิณกลับถึงไทยแม่เคยผ่าตัดหัวใจใช้สิทธิ์บัตรทอง
ยังจำไม่เคยลืม อ่า คือถ้าพูดถึงคุณทักษิณเนี่ย